รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
อากาศเปลี่ยนแล้วนะดูแลรักษาสุขภาพด้วยหลายคนชอบบรรยากาศของหน้าหนาว
แต่อย่าลืมหน้าหนาวอาจจะพาความเหงามาด้วยใครก็ตามที่เหงาในช่วงหน้าหนาวนะคะ
มีอะไรอยากคุยกันส่งคำถามมาได้เลย
หรือแม้แต่การฟังพอดแคสต์ในแต่ละอาทิตย์

ไม่แน่นะคะเราอาจจะได้วิธีคิด
คำตอบในชีวิตจากการฟังชีวิตของคนนั้นชีวิตของคนนี้
อาจจะได้คำตอบดีให้กับตัวเองก็ได้นะคะ
อย่างคำถามที่น้องคนหนึ่งส่งมาวันนี้
ต้องยอมรับค่ะว่าบางทีมันเป็นปัญหาโลกแตก
หลายคนชอบถามว่าพี่อ้อยคะถ้าเราแต่งงาน
เราควรจะเป็นแม่บ้านอย่างเดียว
หรือเรายังสามารถทำงานไปได้ด้วยคะ
จริงคนที่น้องควรถามไม่ใช่พี่อ้อยแฮะ
สามีน้อง ว่าตกลงยังไงแต่ไม่รู้สิ

ถ้ายังทำงานไหวช่วยกันหน่อยก็ยังดีเนาะ
อย่างน้อยเราคงไม่สามารถเดินผ่านพิธีแต่งงาน
และกลายไปเป็นแม่บ้านแบบกระทันหันได้เลยอะค่ะ

เพราะวันนี้เนี่ยคำถามที่น้องส่งเข้ามา

สวัสดีค่ะพี่อ้อยหนูมีเรื่องอยากปรึกษา
อายุสามสิบค่ะปัจจุบันมีสามีที่อายุห่างกันค่อนข้างเยอะ
พี่เขาอายุสี่สิบสามปีโหห่างกันสิบกว่าปีเลยนะคะ
ปัญหาที่เราทะเลาะกันบ่อยที่สุดจะเรียกว่าทะเลาะกันหนักมีอยู่เรื่องเดียวคือ
เรื่องการทำความสะอาดบ้านค่ะโอ้โหขึ้นต้นมาแบบนี้
คนที่มีปัญหาความรักประเภทที่แบบอยู่ในบ้านเป็นสามีเราออกนอกบ้านเป็นสามีคนอื่น
ถึงขั้นกัดลิ้นเลยนะคะเพราะน้องบอกว่าปัญหาหนักๆเรื่องเดียวที่น้องเจอกับคู่ของตัวเองคือ
ทะเลาะกันเรื่องทำความสะอาดบ้าน อะ ลองติดตามต่อ
ในมุมมองของแฟนหนูเขาอยากให้เราลาออกจากงานมาอยู่บ้าน
เป็นแม่บ้านดูแลความเรียบร้อยของบ้านดูแลเขาและแม่ของเขา
อนาคตถ้ามีลูกก็คืออยากให้อยู่บ้านเลี้ยงลูกเดี๋ยวเขาจะทำงานหาเงินมาเลี้ยงเอง
ส่วนมุมมองของหนูคือหนูไม่อยากกลายเป็นแม่บ้านที่ใช้เงินสามีอย่างเดียว
หนูอยากทำงานที่หนูรักอยากหารายได้เอง
เงินเดือนอาจจะไม่มากนะคะแต่หนูรู้สึกอุ่นใจกว่า
เมื่อตัวเองมีรายได้เป็นของตัวเองมันก็เลยเกิดปากเสียงกันบ่อยครั้ง
พอเขากลับเข้ามาบ้านพอรู้สึกว่าบ้านรก
บางทีนะจานมื้อเช้าหนูไม่ได้ล้างอะค่ะ คือบางทีมันไม่ทันจริง
หรือถ้ามีเสื้อผ้าที่เริ่มเต็มตระก้าก็เป็นอันต้องทะเลาะกัน
หนูเองเป็นพนักงานออฟฟิศตื่นออกไปทำงานตอนเช้ากลับถึงบ้านค่ำ
มันเหนื่อยแล้วอะค่ะพี่เอออันนี้พี่เข้าใจค่ะแค่การเดินทางก็ยากแล้วเนาะ
ทำอย่างมากก็กวาดบ้าน ส่วนงานซักผ้าล้างจานทำอาหาร
งานใหญ่หลายงานหนูก็ทำในวันเสาร์อาทิตย์
เอาล้างจานไม่ได้นะคะลูกต้องรีบนะ ซึ่งแฟนหนูมองว่าแค่นี้ยังไม่พอ
เพราะเขาค่อนข้างเนี๊ยบมาก รีโมทต้องวางที่เดิม
ของทุกอย่างใช้แล้วต้องอยู่กับที่ห้ามมีฝุ่น
ผ้าห้ามเต็มตะกร้าหมาห้ามตัวเหม็น
โหโจทย์ยากเหมือนกันเนอะเอ๊ะนี่น้องมีสามีหรือได้คุณพ่อมาหนึ่งคนคะเนี่ย
หนูเคยบอกเขาว่าเราจ้างแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดสักอาทิตย์ละครั้งดีไหม
เพื่อที่บ้านจะได้เป็นระเบียบตลอดเวลาแต่แฟนหนูบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้หญิง
ถ้าเรื่องความเรียบร้อยในบ้านแค่นี้ทำไม่ได้ แล้วจะมีลูกดูแลครอบครัวได้ยังไง
อนาคตคุณแม่ของแฟนมีแพลนจะย้ายมาอยู่บ้านนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งแม่เนี๊ยบกว่าเขาอีก หนูต้องทำให้ได้
ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องไปลาออกจากงานซะทำงานไปก็ไม่ได้เงินเดือนที่คุ้มค่าสักเท่าไหร่หรอก
เขาบอกแบบนั้นพี่อ้อยคะหนูเครียดค่ะหนูควรทำยังไงให้เขายอมรับการทำงานของหนู
หนูอยากให้เขาเข้าใจว่าการออกจากงานมันทำให้หนูรู้สึกกังวล
หนูอยากให้เขาลดความเนี๊ยบลงบ้างเพื่อเพิ่มความสุขให้ชีวิตคู่
หนูอยากมีแฟนไม่ได้อยากมีพ่อค่ะพี่อ้อย
นี่ดูเหมือนหนูได้ยินสิ่งที่พี่บ่นเลยเนอะ
คือจริงๆอะนะคะมันไม่ได้อยู่ที่วัยแต่อยู่ที่เขาเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องไหนมากกว่า
เขาเป็นแบบนี้มาตลอดหรือว่าเพิ่งมาเป็นไม่นานนี้คะ
ก่อนจะให้ทุกอย่างก่อตัวเป็นอคติตอนนี้เนี่ยน้องลองทำความเข้าใจกับปัญหานี้ก่อน
คุยกับตัวเองก่อน อย่างน้อยที่สุดนะคะ
สิ่งที่น้องเจอวันนี้คือปัญหาความรัก ไม่ใช่ปัญหาความไม่รัก
อย่างน้อยถ้ายังรักกันเราคือทีมเดียวกัน
ร่วมกันแก้ปัญหาที่ทำให้บ้านมันไม่อบอุ่นอย่างที่เราหวังไว้
ในฐานะพี่อ้อยเป็นผู้หญิงทำงานคนหนึ่งพี่ก็แอบเข้าข้างน้องนิดนึงนะคะว่า
คือการทำงานของผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมันไม่ใช่แค่การหาเงินนะคะ
แต่มันคือการสร้างคุณค่าและความภาคภูมิใจ
เอาจริงๆนะความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกค่ะ
คิดแบบนี้เสมอเมื่อวานยังรักวันนี้รัก
พรุ่งนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ถ้าวันหนึ่งข้างหน้าเราไม่ได้รักกันเท่าวันนี้
อย่างน้อยเรายังมีทางออกให้ตัวเองเพิ่มขึ้นค่ะ
พอดีพี่ฟังปัญหาความรักมาเยอะ
หลายคู่ตอนนี้เนี่ยคือพอมีปัญหาเรื่องการนอกใจ
ทำยังไงดีล่ะจะหาทางออกให้ตัวเองก็ไม่ได้
เพราะว่าเรายังต้องพึ่งพิงงานของเขา
จริงนะวันหนึ่งข้างหน้าพอเขาอยากจะไปดูแลคนอื่น
ไม่ว่าจะเป็นใครเราไปไหนไม่ได้จริงค่ะ
ต้องพึ่งพาเงินของเขายิ่งถ้าน้องมีลูกนะคะ
คนเป็นแม่ยิ่งเจ็บหนักเลยอะลูกรักจะอยู่ยังไง
แม่หาเงินเองไม่ได้เราก็เลยจะต้องอดทนอดทนอดทน
ทางออกของเราจะน้อยลงทันทีค่ะ
แต่ถ้าเรายังทำมาหากินได้อย่างน้อยทางออกก็มากขึ้น
ถ้าเจ็บหัวใจนักก็ขอไปรักเธอไกล
และฉันก็พาลูกรอดได้ด้วยสองมือของเราเองได้ด้วย
ในเมื่อเขาคิดไกลไปจนถึงขั้นมีลูก

ว่าถ้ามีลูกและเกิดทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คิด
อย่างน้อยเรายังพาชีวิตตัวเองรอดด้วยสองมือของเรา
อีกอย่างนะคะวิกฤตโควิดทำให้ชีวิตเราเรียนรู้ว่า
ครอบครัวเราอะค่ะอย่ามีกระเป๋าใบเดียว
สามีหาเงินคนเดียวใช้ทั้งบ้าน

รายได้ไม่เท่าเดิมที่เพิ่มเติมคือความเครียด
แต่ถ้าบ้านเรามีกระเป๋ามากกว่าหนึ่งใบ
ใบไหนที่เงินพร่องไปก็ยังมีกระเป๋าอีกหนึ่งใบ
ที่ช่วยกันประคองให้ครอบครัวเรารอด

ก็หาวิธีการสื่อสารไปยังเขาค่ะ
ซึ่งต้องใช้ศิลปะขั้นสุดยอดในการพูด
เนื้อหาในการพูดยังไม่สำคัญเท่าวิธีการพูดนะคะ
วันไหนก็ตามที่เราอารมณ์ดีๆจับมือคุยกับสามีอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณเขาที่ทำให้เราเป็นผู้หญิงโชคดี

โอ้ภรรยาไม่ต้องเหนื่อยเลยสามีหาเลี้ยงเอง
สำหรับเรื่องงานไม่ใช่เรื่องดื้อ
ฉันไม่อยากให้เธอเครียดนะ บ้านเราถ้าทำงานสองคนยังไงก็ไม่จนอยู่แล้ว
เอาไว้ถ้าฉันท้องเมื่อไหร่ฉันจะเป็นคุณแม่ฟูลไทม์ไม่ต้องห่วง
ตอนนี้เราก็ช่วยกันทำงานไปก่อนไง คุยกันดีๆ ขอบคุณเขาอีกทีที่ไม่อยากให้เราเหนื่อย
ครอบครัวที่เราสร้างเธอปกป้องดูแลเต็มที่เลย
แต่ครอบครัวที่สร้างเราอย่างคุณพ่อคุณแม่เรา เราก็อยากดูแล ไม่อยากให้เธอต้องแบกภาระทุกอย่าง
เธอห่วงฉันได้และฉันห่วงเธอไม่ได้หรือไง เรารักกันไปห่วงกันไปห่วงกันมาแบบนี้ล่ะ
อย่าไปเถียงเพื่อการเอาชนะ เรื่องบางเรื่องอะค่ะ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะ
แค่เราคิดกันคนละมุมเท่านั้นเองแต่สิ่งหนึ่งที่น้องต้องยอมรับ
เมื่อความคาดหวังของสามีคือบ้านจะต้องสะอาดที่สุดปังสุด
น้องต้องยอมเหนื่อยที่สุดเช่นกันค่ะเพื่อทำให้ความคาดหวังของเขา
ไม่ต่างจากสิ่งที่เราทำได้สักเท่าไหร่ ต้องพยายามแบ่งเวลาให้ได้
ต่อให้ทำอย่างที่เขาหวังถึงที่สุดไม่ได้ก็ต้องใกล้เคียงอะค่ะ
หรือไม่ก็ต้องโชว์ความพยายามซะหน่อย ถ่ายรูปไว้เลยรีโมทวางตรงไหน
โชว์ให้เขาดู คุณสามีคะ เห็นไหมว่าเราพยายามแค่ไหน
กลัวไม่เป๊ะถึงขั้นถ่ายรูปไว้เตือนตัวเองเลยนะเนี่ย
ทำดีต้อง พี อาร์ ค่ะมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งว่าเราได้พยายามนะ
บางวันถามเขาก็ได้นะคะ วันนี้เธอให้คะแนนเราเท่าไหร่
เนี่ยถึงขั้นเข้าบ้านแล้วไม่ยอมกินข้าวเลยนะทำความสะอาดก่อน
เดี๋ยวสามีไม่ยิ้ม พยายามโชว์ความพยายามให้เขาเห็นอยู่เรื่อย
ดีกว่าเอาเหตุผลมาเถียงกันเพราะไม่มีวันชนะค่ะ
เดี๋ยววันหนึ่งเอาความสะใจเข้าว่าก็มาเสียใจทีหลังอยู่ดีนะคะ
ตอนที่เรามองกันคนละข้างยิ่งเอาชนะยิ่งไม่ช่วยอะไร
ต่างฝ่ายต่างเสียใจที่เราต้องมาทะเลาะกัน
คือปัญหาของน้องในวันนี้เป็นความกังวลอนาคตจนเริ่มหมดความสุขในปัจจุบัน
กลัวว่าถ้ามีลูกเธอจะดูแลลูกยังไงเนี่ย
ความสะอาดที่บ้านยังดูแลไม่ได้เลยซึ่งเอาจริงคนละเรื่องนะคะ
ถ้ายังทำงานนอกบ้านอยู่แบบนี้ ก็บอกเขาสิว่าตอนนี้ยังไม่มีลูกไง
เช่นกันน้องก็คิดว่าเดี๋ยวแม่จะมาอยู่ด้วยตายล่ะเนี๊ยบกว่าสามีอีก
นึกถึงละครเรื่องบังเกิดกล้าวเลยอะค่ะ
ลูกแบบไหนได้ลูกแบบนั้นจริงนะ
แต่ทั้งหมดคุณแม่ก็ยังไม่มานี่นาตอนที่แม่มาก็รับมือตามอาการ
ใช้การสื่อสารอย่างนอบน้อมอันนี้คิดไปก่อนข้างหน้าเลยนะคะ
คุณแม่คะคุณแม่ขามีอะไรที่คุณแม่ว่ากล่าวตักเตือนหนูได้เนี่ย
คุณแม่เตือนเลยนะบางเรื่องหนูอาจจะไม่เรียบร้อย
แต่พยายามอยู่นะคะและที่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน
เพราะก็กลัวคุณสามีเหนื่อยเกินไป หนูเลยแค่อยากช่วยอีกแรง
พอเหนื่อยจากข้างนอกงานในบ้านอาจจะบกพร่องไปบ้าง
ต้องรบกวนคุณแม่ที่จะต้องเหนื่อยไปกับหนู
ในการช่วยเตือนนะคะ เห็นป่ะ
นอบน้อมถ่อมตนและเข้าใจข้อบกพร่องของตัวเอง

ค่อยรับมือตามอาการสื่อสารด้วยพลังบวก
ค่อยเป็นค่อยไปเข้าใจค่ะว่าน้องอยากได้สามี
ไม่ได้อยากได้คุณพ่อและบางทีนะ
เอาจริงอันนี้เมาส์พ่อเราอาจจะไม่ได้เนี๊ยบขนาดนี้ด้วยซ้ำ
แต่ถ้าเราตอกย้ำว่าเราไม่มีความสุข
เราไม่มีความสุขเราทุกข์จังเลยที่เขาเป็นแบบนี้
ยิ่งทำให้เราใช้อคติในการดำเนินชีวิตคู่
ต่างฝ่ายจะทำให้ในบ้านมันร้อนขึ้นไปอีก
ชิงเป็นความเย็นก่อนล่วงหน้าค่ะ

ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องให้เขาเข้าใจซะทุกอย่าง
แค่ยอมรับในบางเรื่องของกันและกันให้ได้
ต่างฝ่ายยอมรับเถอะค่ะไม่มีใครสมบูรณ์แบบ
แค่เราเลือกที่จะอยู่ใกล้ๆกัน
เพื่อให้ชีวิตสมบูรณ์แบบมากขึ้นไงคะ
ค่อยก่อนนะแต่รับรองว่าน้องเหนื่อยแน่นอน

ผู้หญิงเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน

น้องเป็นคนทำงานที่ทรงประสิทธิภาพ

ที่สำคัญโซมก็ไม่ได้ด้วยนะ

แต่เชื่อเถอะสองมือของผู้หญิงทำได้

พี่เชื่อว่าเขาก็ต้องเรียนรู้เรา
ในขณะที่เราก็กำลังเรียนรู้เขาเช่นเดียวกันนะคะ

คราวนี้คือเรื่องไม่รักกันแล้วจริงค่ะ
น้องคนหนึ่งใช้ชีวิตคู่มาสิบสามปี
สามีไล่เราทุกวันเพราะเขาไปรักคนอื่นแล้ว

ไหนจะต้องดูแลลูกติดของเรา

ยังไงยังไงก็ต้องทนต่อสู้
เพราะประโยชน์อย่างหนึ่งที่เราได้คือ
เขาก็ยังอยู่ดูแลในเรื่องของฐานะทางเศรษฐกิจ
มันเป็นคำถามความรักซึ่งคนละตอนนะคะ
แต่มันก็สามารถทำให้เราเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้
ใครก็ตามที่มีคำถามฝากคำถามไว้ได้เรื่อย
แล้วเดี๋ยวทุกวันอาทิตย์เรามาเจอกันแบบนี้นะคะ
ดูแลร่างกายดูแลหัวใจให้แข็งแรง

วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ